อุบัติเหตุนะคะเป็นอุบัติเหตุสลดของผู้ชายคนหนึ่ง
ที่เขากำลังจะขี่รถจักรยานยนต์ออกไปแจกการ์ด
หลังจากนั้นนะคะเขาประสบอุบัติเหตุ
ทำให้สิ่งที่เขาหวังไว้ในอนาคต

แล้วก็โดนรถที่มาทางตรงชนกระเด็นแบบนี้
ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
คือสองคันนี้นะคะ
มีผู้เสียชีวิตสองศพด้วยกัน

คือว่าที่เจ้าบ่าวเป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากทางหมู่บ้าน

จังหวะนั้นรถจักรยานยนต์อีกคันนึงตรงมาพอดีพุ่งชนเต็มแรงค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นดึกนะห้าทุ่มเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
นายธวัชชัยโพนาฝ่ายกับนายสุเทพเสลาชัยอายุ ยี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นว่าที่เจ้าบ่าว

ส่วนนายกฤษณพงศ์ปรังชัยภูมิบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็มาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเมื่อคืนที่ผ่านมาสรุปแล้ว
เหตุการณ์นี้เสียชีวิตสามศพด้วยกันนะคะ
สอบถามพลทหารณัฐวุฒิธรรมโชติอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นเพื่อนของว่าที่เจ้าบ่าว
ซึ่งอยู่ด้วยกันเป็นคนสุดท้ายด้วยนะเล่าว่าผู้ตายเนี่ยมาแจกการ์ดงานแต่งงาน
แล้วก็มานั่งพูดคุยเรื่องการเตรียมงานแต่งงานที่บ้านของเขา

แล้วก็นี่ภาพสักครู่นี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดนั่นเป็นภาพสุดท้ายนะคะ
คือออกจากบ้านเพื่อนคนนี้ที่เป็นพลทหารเนี่ยนะคะ
แล้วไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
ฟังเสียงเพื่อนผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะ ก่อนที่เกิดเหตุเนี่ยเขาพานั่งเฮ็ดหยังกัน เอ่อนั่งไอ้กินพวกเหล้าพวกอันนี้กัน ครับ นั่งกินเหล้า แต่ผู้ตายนี่กินเหล้าหลายบ่ เมาบ่ กินสองแก้วแล้วก็กลับ แล้วเพิ่นบอกกับเฮาครั้งล่าสุดว่าอีเป็น อ๋อเพิ่นก็บอกกับเฮาเลยว่ากลับบ้าน แล้วเฮาก็มารู้อีกทีว่า บ่ มากินแค่สองแก้วแล้วก็กลับ ครับ บอกว่ากลับบ้าน ครับ
เป็นอุบัติเหตุ มีผู้ใดมาบอก มีรุ่นน้องคนหนึ่งเขาขับรถเข้ามาบอก พี่ชายของผู้ตายนะคะเล่าว่าน้องชายกำลังจะเข้าพิธีแต่งงาน
พฤศจิกายนช่วงต้นเดือนหน้านี้แล้ว
ส่วนงานวิวาเตรียมทุกอย่าง
ใกล้เสร็จแล้วเรื่องแจกการ์ดแจกซองเริ่มทยอยแจกแล้ว
มีการเตรียมโต๊ะจีนไว้แล้วด้วย
ส่วนแม่นะคะแม่ของผู้เสียชีวิตคือหลังทราบ
ข่าวร้ายเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลาเป็นลมแล้วหลายครั้งด้วย
ร้อยตำรวจโทพิชชากุนอกรองสารวัตรสอบสวนสพเมืองชัยภูมิ

พร้อมบันทึกภาพบริเวณที่เกิดเหตุไว้
หลังจากนี้จะต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ